ในยุคที่โรคโควิดระบาดแบบนี้นะคะก็จะมีคนบางกลุ่มก็จะใช้ความเชื่อเนี่ย
ในการที่จะหลอกลวงชาวบ้านค่ะปู่ฤษีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก่อนหน้านี้บอกว่ามีลูกตุ้มพลังจักรวาลนะสามารถป้องกันโรคโควิดได้
เดี๋ยวนะรู้จักโรคโควิดดีหรือยัง
ที่สุดแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วนะคะค่ะ
ปู่ฤษีสองตนเลยค่ะชุดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
เดินทางไปที่อาสมของหลวงปู่ครูบาเนนในพื้นที่อนามัยหมู่ที่แปด
ตำบลและอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังจากที่ชาวบ้านได้รับแจ้งเนี่ยเขาบอกว่า
นายสมบัติชุมมณีเนี่ยหรือว่าปู่ฤษีสมบัติ
อายุสี่สิบเจ็ดปีอันนี้ตนที่หนึ่งนะ
ได้กลับมาที่อาสมพร้อมกับหลวงปู่ครูบาเนร
เจ้าของลูกตุ้มพลังจักรวาลที่อ้างว่าสามารถป้องกันโรคโควิดสิบเก้าได้
เจ้าหน้าที่เอาล่ะทำไงอะเจอแล้วฤษีสองตน
ก็เลยตักเตือนเลยนะคะทั้งสองคนบอกว่าให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้
อันนี้มันเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จที่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อย่าให้ชาวบ้านเข้ามางมงายเลยก็เลยเตือนแล้วก็บอกว่าให้ลบโพสต์
ที่สุดแล้วทั้งสองคนก็ลบโพสต์นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าหากฝ่าฝืน
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนอีกก็สามารถดำเนินมาตรการเด็ดขาด
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้ขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำได้เพียงแค่ตักเตือนค่ะนายสมบัติฤษีที่ชื่อว่าปู่ฤษีสมบัติเนี่ยบอกว่า
ไม่ได้หนีนะหลังจากที่ถูกแชร์ไปแล้วไม่ได้หนีไปตามฤษีปู่ครูบาเนรเนี่ยกลับมา
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนบอกว่ายอมลบนะยอมลบแล้วค่ะ